แต่ข่าวนี้ร้อน ร้อนมากค่ะนายยุโรปคนนี้เนี่ยคือเขาเมา ทำไมฮะ
ขับกระบะแล้วก็ไปชนเหล็กกั้นครับทีนี้ค่ะโวยวายใหญ่เลย
จะชกสื่อจะชกนักข่าวท้องถิ่นแล้วก็ด่าตำรวจด้วย
เมาเป็นเหตุเหรอฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ถามนักข่าวมึงขออนุญาตหรือยัง
มึงขอหรือยังจะถ่ายได้ยังไงไม่เชื่อลองดูค่ะ
ตำรวจ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไง ถ่ายกูได้ไง เมาแล้วเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย ขอกูยัง มึงขอกูยัง เฮ้ยมึงขอกูยัง เฮ้ย มึงถ่ายกูได้ไง ถ่ายกูยังมึงของตอนไหน มึงของตอนไหน เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงของตอนไหน หยุดนะ ถ้าไม่หยุด แจ้งความนะ แจ้งความนะ โอ้โหพี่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
ที่ยุโรปนะฮะ ที่ยุโรปนามสกุลอะไรโคตรแสนดีนามสกุลเขาค่ะอายุสามสิบปีแต่ ดูสิ
มาเต็มจริงค่ะนี่เกิดเหตุอยู่ตรงหน้าร้านอาหารถนนสายริมเขื่อนชลประทานที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
เกิดขึ้นตอนค่ำแล้วดูสิเขาไม่พอใจมากนะแล้วก็ปรีเข้าไปทำร้ายนักข่าวท้องถิ่นน่ะ
คุณศิวพงศ์ตอนนั้นคุณศิวพงศ์นักข่าวท้องถิ่นกำลังถ่ายภาพเหตุการณ์อยู่
แล้วเหตุการณ์นี้นายยุโรปคนนี้เขาขับกระบะนิสสันไปชนเหล็กกั้น
กั้นมันก็พังสินักข่าวน่ะพอพอเจอนายยุโรปแบบมาแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูนะเดี๋ยวให้ดูจังหวะหนึ่งจังหวะที่นายยุโรปแบบเดินหาเดินใส่อย่างเดียวเลยอะ
กะเปิดเกมก่อนเลยนะคะแล้วตำรวจพยายามห้ามพยายามห้ามนะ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

ชนกับพวกเหล็กกั้นนั่นแหละ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็เมาแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายไปไล่ทำร้ายผู้อื่น

ราวกั้นถนนเหล็กกั้นถนนที่เขาไปชนเนี่ยแหละค่ะ